อย่างที่ปุ้ยบอกแล้วฮะโจรมันเกลื่อนเมืองครับ
แล้วก็เอากระเป๋าที่มีของมีค่าไปด้วย

คุณโจรครับขี่รถเข้าไปเห็นแล้วกระเป๋าแขวนอยู่ใช่ไหม

รดน้ำต้นไม้อยู่ทำเป็นเดินไป
มองซ้ายมองขวาจะมีคนเห็นหรือเปล่านะนี่ครับ

หนองคูครับหมู่แปดตำบลบ้านว้า
อำเภอเมืองขอนแก่นนะเป็นบ้านของนายจันดีรถโสดาครับ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์สีแดงไม่ทราบทะเบียนครับ
สวมหมวกกันน็อกเต็มใบแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำตาลแบบนี้
กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบสีดำสูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
จอดที่บริเวณถนนทางเข้าเดินไปเดินมาดูลาดเหลา
ทำทีเหมือนจะมาหาใครบางคนแล้วเหลือไปเห็นว่ากระเป๋าเขาแขวนเอาไว้ที่กิ่งไม้
รีบเดินไปหยิบแล้วก็สตาร์ทรถออกไปอย่างรวดเร็ว
นายจันดีผู้เสียหายบอกว่าตอนเกิดเหตุผมก็ไปที่สวนครับ
รดน้ำต้นไม้หันหลังอยู่สิครับนะฮะพอเดินกลับมาอ้าว
กระเป๋ามันหายไปไหนนะฮะในกระเป๋ามีเงินสดกว่าสองพัน
เอกสารบัตรต่างเป็นสิบใบก็เลยมาเปิดกล้องดู
ก็มาเห็นตามที่คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมกัน
ก็นำคลิปนี้ไปแจ้งความที่ สพบ้านเป็ด
นะฮะตำรวจก็ลงพื้นที่กำลังติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดี นายจันดีบอกว่า ช่วงนี้นะเข้าใจแล้วว่าคนลำบาก
ทำมาหากินลำบากกับเรื่องของเศรษฐกิจกับเรื่องของโควิด
ข้าวยากหมากแพงก็ทำให้ขโมยมันเกิดขึ้นเยอะ
อยากจะให้ทุกคนระวังตัวเองก็ต้องระวังเรื่องของของมีค่
เผลอเลอไปแขวนไปวางเอาไว้ต้องเก็บให้มิดชิด
อย่าล่อตาล่อใจโจรนะครับถึงแม้มันจะเป็นในบ้านในสวน
ในที่ของตัวเองก็ตามโจรเขาก็จ้องตลอดเวลา